ไม่มีทีท่าจะลดลงเลยนะคะ

ยังคงปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทย

ทำให้ช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าวต่อเนื่องค่ะ
อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วไทยต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
สูงสุดมากกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ
อุณหภูมิสูงสุดของวันนี้ที่เทอร์โมมิเตอร์วัดได้
จะสูงถึงสี่สิบสามองศาเซลเซียส
ดัชนีความร้อนหรือว่าความร้อนที่มนุษย์สัมผัสได้วันนี้
หลายพื้นที่สูงมากกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียสเลยนะคะ
อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เป็นจุดที่มีดัชนีความร้อนสูงสุดนะคะ
อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง องศาเซลเซียสค่ะ

จะเป็นพื้นที่ที่มากกว่าห้าสิบองศาเซลเซียสเช่นเดียวกัน

อยู่ที่ร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่เท่านั้น
ส่วนใหญ่อยู่ในภาคใต้ค่ะ
คุณผู้ชมคะกรุงเทพมหานคร
ร้อนอบอ้าวต่อเนื่องยาวตลอดทั้งสัปดาห์
แต่ว่าบางวันจะมีฝนตกลงมาเล็กน้อยค่ะ
ช่วงนี้อากาศยังคงร้อนต่อเนื่อง
และเดือนเมษายนเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดของปี
ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ April is the hottest month of the year. Take good care of your